กลับมาเบรกนี้ค่ะคุณผู้ชมพาไปดูทริปหวานของความรักที่กำลังสุกงอมของคุณแอนหน่อยละกันนะคะ
คุณแอนทองผสมเนี่ยเป็นทั้งผู้จัดเป็นทั้งดารามากฝีมือนะคะ
เรื่องความรักหลายคนก็รู้กันดีว่าคบกันมาอย่างยาวนานเลยกับคุณเอธินพันธ์
ไปดูทริปรับปีใหม่ของเขาหน่อยละกันทั้งคู่ควงกันไปเที่ยวประเทศอินเดียค่ะ
ดูจะถูกอกถูกใจแฟนที่ลุ้นแล้วก็เชียร์คู่นี้อยู่ไม่น้อยนะคะ
เพราะว่าทั้งพี่แอนพี่เอก็ขยันมีภาพคู่น่ารักออกมาให้ได้เห็นกันเยอะเลยทีเดียวค่ะ
จากรูปคู่ของทั้งสองคนแล้วทริปนี้ค่ะพี่เอก็ยังกลายเป็นตากล้องจำเป็นให้กับพี่แอนด้วยนะจ๊ะ
แชร์ภาพสวยกับบรรยากาศคือสไตล์แบบอินเตอร์เดียนะจ๊ะ ในที่สำคัญสำคัญหลายแห่งในอินเดียเลย
ไม่เท่านั้นค่ะพี่แอนก็มีการโพสต์เล่าถึงช่วงเวลาที่ได้เข้าไปชม ละคร เข้าไปชมบรรยากาศ
ทัชมาฮาวด้วยนะคะที่เธอเนี่ยถูกทีมงานดึงตัวไปแปลงโฉมเป็นสาวภารตะค่ะ
มาหน่อยนะจ๊ะก็เปลี่ยนแปลงตัวเองนี่
ใส่ชุดสารีมาเลยนั่งชมละครเวทีค่ะ
บอกเลยว่าลุคนี้ของพี่แอนปังในปัง
ฉ่ำไม่แพ้เจ้าถิ่นจริงเลยคุณ
นานทีจะเห็นพี่แอนแต่งเต็มขนาดนี้นะ
ก็แม้ว่าจะมาเที่ยวแต่ว่าพี่แอนก็ยังคง
คอนเซ็ปต์สาวรักสุขภาพนะคุณ
ยังคงปลีกเวลาพักผ่อนในโรงแรม

อันนี้เขาก็นอนเหมือนกันแต่เขานอนซิตอัพนะจ๊ะ
ออกกำลังกายด้วยยกเวท
คุณยอมรับในวินัยของคุณแอนจริงนะ

ที่ได้ติดตามกันแล้วก็ให้อมยิ้มในความครบเครื่องนะคะ

อย่าปฏิเสธการดูแลตัวเองนั่นก็คือการออกกำลังกาย
เหมือนบอกตัวเองไปในตัวกันเลยเนาะ
อันนี้ดิฉันไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ควรจะออกกำลังกายค่ะ
สมแล้วกับเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิง
ใช่คือคนในวงการบันเทิงนี้ต้องดูแลตัวเอง
แล้วก็มีวินัยมากเป็นพิเศษจะได้อยู่ยงคงกระพันธ์แบบพี่แอนไง
ดูเราสิมาเอาพี่แอนเป็นไอดอลกันนะคะ